คนจะคลอดลูกเขาจะไม่รู้ตัวเลยหรือ

นี่ครับเดินเท้าไปกว่าหนึ่งกิโลเมตร

เพราะรับแจ้งว่าผู้หญิงคนหนึ่งจะคลอดลูกกลางไร่อ้อยเลย

ก็บ่ายโมงเมื่อวานโอ้โหแดดเปรี้ยงคุณผู้ชม

คุณแม่รอคลอดอยู่นางสาวจู
อายุสามสิบเก้าปีนี่นอนหงายเลย
แล้วก็มีทารกแรกคลอดเพศหญิง

แล้วก็นำตัวสองแม่ลูกส่งโรงพยาบาล
เจ้าหน้าที่ที่อุ้มเด็กเดินออกมา

แล้วมาขึ้นรถพยาบาลอีกทีหนึ่ง

ระหว่างนั้นเมียผมปวดท้องปวดท้อง

ก็เลยเข้าไปเข้าไปในไร่อ้อยจะไปทำธุระ

คนเป็นพ่อนี่แหละเป็นคนดึงหัวลูกออกมา

เวลาแรกคลอดแล้วพยาบาลก็มาตัดอา
สายสะดือในเวลา สิบสามนาฬิกาสิบนาที ชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์เล่าให้ฟังว่าเนี่ยแม่เด็กอะเขาไม่ อ๋อ
รู้นะไม่รู้มาก่อนเลยว่าตัวเองตั้งท้อง

มาทำงานตามปกติ เหรอ ไม่รู้ตัวว่าตัวเองตั้งท้องโหแล้วมันตั้งเก้าเดือนนะดอม

ที่ผ่านมาอาจจะแบบท้องไม่ใหญ่อย่างนี้เหรอ?
แต่อย่าลืมว่านี่คือความจากชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์

ตัวเด็กอะไม่ใช่ตัวแม่เด็กอะ คุณจูเนี่ยเออ

มาก่อนว่าตั้งท้อง ก็เลย อายุสามเก้า

แล้วก่อนเกิดเหตุก็เดินเข้าป่าอ้อยไปสองครั้ง
บอกว่าท้องเสียแล้วก็บอกให้สามีเนี่ย
พาไปหาหมอแต่ก็ไม่ทันการแล้ว

กลางไร่อ้อยเลยฮะไปฟังคนเห็นเหตุการณ์หน่อยครับ
ไม่ถึงสิบนาที มันมันเจ็บผิดปกติไปเถอะ แต่แล้วเขาบอกเขาว่าเขาเหมือนทอง ไม่ถึงสิบนาที ครับ

ยังหาใครไม่มีเลยนะ

ได้ยินเสียงร้องของคุณจูที่เป็นคุณแม่
ก็นำตัวส่งโรงพยาบาลได้ปลอดภัย
ทีนี้ก็น่าตั้งคำถามว่า
คนที่ท้องอยู่หรือตั้งคันอยู่

แต่มันก็เคยมีข่าวนะมีข่าวที่

ที่มีประจำเดือนมาไม่ปกติอยู่แล้ว
อันนี้หนึ่ง บางคนไม่มาสามเดือนบางคนไม่มาสี่เดือน

แล้วมีคุณผู้ชมถามว่าเอาไม่รู้เลยเหรอว่าเด็กดิ้น
เพราะว่าช่วงท้องแก่เด็กจะดิ้นไง
อืมแล้วก็ไม่รู้ท้องแรกหรือท้องที่เท่าไหร่
นี่คุณอำพรตั้งชื่อมาให้เลยนะ

ว่าน้องพริกเพราะว่าไปรับจ้างเก็บพริก
พริกอยู่ข้างหน้าแล้วไล่อ้อยอยู่ข้างหลัง